มาติดตามเรื่องราวบนโลกโซเชียลกันนะ
เมื่อวานนี้โอ้โหทำเอาคุณอรัชพรแล้วก็คุณเขมสอน
อาจจะไม่อยากรับประทานลอดช่องกันไปเลยทีเดียวนะคะ
เรื่องราวลอดช่องที่ใส่อยู่ในถังสีอะคริลิก
มีคราบดำๆอยู่รอบๆวางอยู่กับพื้นนะคะ
ล่าสุดเรื่องนี้มีการตรวจสอบความคืบหน้า
โดยการลงพื้นที่แล้วพบว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ
จริงอยู่แล้วแต่ตรวจสอบเพิ่มเติมอีกนะคะ
การแชร์ภาพในโลกออนไลน์ลอดช่องอยู่ในถังสี

ก็เป็นประเด็นวิพักษ์วิจารณ์ถึงความปลอดภัย

ที่เอามาให้ผู้บริโภครับประทานกันนะคะ

นายไพรพัฒโน นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่
ลงพื้นที่ตรวจสอบร้านขายลอดช่องบริเวณฟุตบาท
ตรงข้ามโรงรับจำนำหาดใหญ่ตลาดสดพลาซ่า
เขตเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ
ตรวจสอบเนี่ยพบเจ้าของร้านนะคะ
ชื่อว่านายสมศักดิ์เร็มศรีงามอายุห้าสิบปี
แล้วก็เห็นสภาพนี้จริงค่ะ
สังเกตคือถังสีจริง
มียี่ห้อเขียนอยู่ด้วยว่าเป็นยี่ห้อสีนะคะ
มีวางอยู่บนโต๊ะเนี่ยสี่ถัง
เป็นลอดช่องเขียวหนึ่งถังแล้วก็ลอดช่องขาวอีกสามถัง
ก็เลยได้กำชับให้ทางเจ้าของร้านนะคะ
หาถังใส่อาหารที่ถูกต้องตามที่สาธารณสุขกำหนดไว้มาบรรจุแทน
แล้วก็ภาชนะควรหาฝาปิดเพื่อป้องกันการปนเปื้อนสิ่งสกปรก
แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนทางร้านให้แก้ปัญหานี้โดยเร่งด่วนด้วยนะคะ
ด้านคุณเจ้าของร้านนะคะบอกว่ารับลอดช่องเนี่ยมาจากโรงงานอีกทีนึง

แต่ว่าวันนั้นคนส่งไม่ได้มาส่งด้วยตัวเอง
ลูกน้องให้มาส่งแทนแล้วก็มาถึงช่วงกลางดึก
ตอนนั้นไม่เจอเจ้าของร้านก็เลยเอาวางไว้ที่พื้นนะคะ
ส่วนถังสีที่เขาบอกว่ามีคราบเปื้อนเป็นขอบดำๆรอบๆเนี่ย
ทางคุณสมศักดิ์นะคะชี้แจงว่าลอดช่องทำจากแป้ง

แต่ก็ยอมรับนะคะว่าทำแบบนี้ก็ไม่ค่อยปลอดภัย

แล้วก็จะหาภาชนะที่ถูกต้องมาใส่ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ
แต่ปัญหาใหญ่ที่เห็นก็คือ ภาชนะบรรจุ

ก็เป็นภาชนะบรรจุที่มาจากโรงงานผลิตลอดช่อง
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามไปดูที่โรงงานผลิต
ว่าต่อไปนะถังที่บรรจุลอดช่องต้องเป็นถังที่ บรรจุอาหาร
ตามคุณสมบัติที่กระทรวงสาธารณสุขเขากำหนดไว้
และในช่วงที่หาถังไม่ได้เนี่ยหรือต้องต้องต้องลงทุนต้องซื้อเนี่ย
คุณอาจจะใช้ถุงพลาสติกเนี่ยรองไปก่อนก็ได้นะครับ
เพื่อแก้ปัญหาชั่วคราว แล้วก็ห้ามวางอาหารบนพื้นโดยเด็ดขาด
ขณะที่นายไพรนะคะนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ก็เปิดเผยค่ะ
บอกว่าปัญหาที่อยู่ที่ภาชนะของถังสีเนี่ยมาจากโรงงาน
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเข้าไปตรวจสอบโรงงานผู้ผลิตลอดช่องอีกทีหนึ่งนะคะ

แล้วก็จะนำไปเป็นกรณีตัวอย่างในการจัดระเบียบร้านค้าในตลาดเทศบาล
แล้วก็ขยายไปยังที่อื่นๆเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคต่อไปด้วยค่ะ
คือเขารับมาอีก ทีโรงงานก็ต้องไปตรวจสอบด้วยว่าโอ้โหใส่ ถังมาแบบนี้ได้เหรอได้หรือเปล่า ค่ะ ค่ะ

ขายก็อ้างว่าปกติแล้วเขาไม่ได้วางกับพื้นเขาวาง บนโต๊ะอืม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
มันอยู่ที่ภาชนะที่ใส่ด้วยนะคะ
อาจจะมีสารตะกัวปนเปื้อนอยู่เวลาใส่บ่อยเนี่ย
แล้วก็กินเข้าไปเยอะเนี่ยมันก็สะสมในร่างกายนะ
ไม่ใช่ว่าล้างครั้งเดียวแล้วสารมันจะหายไปไง ค่ะใช่
เพราะว่าเรื่องนี้นะคะทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาเตือนเป็นข้อๆเลยเหมือนกันนะคะ
บอกว่านอกจากจะวางที่พื้นผิดแล้วใส่ถังแบบนี้มีอันตราย
รวมไปถึงภาชนะก็ไม่มีฝาปิดหลายกระทงเลยทีเดียวค่ะ
กรณีที่นี่แหละค่ะเป็นข่าวคราวกันนะคะ
ทำให้นายแพทย์ดันัยทีวันดารองอธิบดีกรมอนามัย
เปิดเผยว่าการนำถังสีมาใช้จะทำให้ผู้บริโภคได้รับสารตะกั่วที่ตกค้างอยู่ในถังสี
หากได้รับพิษตะกั่วอย่างต่อเนื่องแล้วก็ปริมาณมากนะคะ
ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายอย่างเฉียบพลัน
ไม่ว่าจะเป็นอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย ปวดท้อง
และถ้าพิษสะสมในร่างกายมากๆเนี่ยจะทำให้ระบบประสาทส่วนปลายเป็นอัมพาตที่นิ้วเท้าแล้วก็มือเหนื่อยง่ายแล้วก็อ่อนเพลียได้นะคะ
ดังนั้นผู้ประกอบการค้าทั้งในตลาดค้าส่ง ตลาดสด ร้านอาหาร แล้วก็แผงลอย
ก็จะต้องมีความตระหนักด้านสุขลักษณะความสะอาด
ทั้งเรื่องของภาชนะเรื่องของผู้ปรุงอาหารนะคะแล้วก็ผู้จำหน่าย
จริงแล้วการแต่งกายที่ถูกต้องต้องแต่งกายด้วยเสื้อมีแขนผูกผ้ามีผ้ากันเปื้อนนะคะ
แล้วก็สวมหมวกคลุมผม ตัดเล็บให้สั้น แล้วก็ใช้อุปกรณ์ในการหยิบจับอาหาร
ไม่สามารถใช้มือหยิบจับอาหารได้โดยตรงนะคะ
แล้วก็อาหารที่จำหน่ายเนี่ยต้องมีการปกปิดมีฝาปิดให้เรียบร้อย
วางสูงจากพื้นอย่างน้อย หกสิบ เซนติเมตร แล้วก็เลือกใช้ภาชนะที่ปลอดภัย
เนื่องจากการออกแบบวัสดุที่ใช้ทำพัชนะและอุปกรณ์เนี่ย
มีผลต่อการปนเปื้อนของสารเคมีลงสู่อาหาร
แล้วก็อาจจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้นะคะ
ก็ใจเขาใจเราคิดว่าเรารับประทานยังไง
เราเป็นผู้บริโภคก็ดูแลมาตรฐานให้เหมือนกัน
นะคะก็อย่ากังวลใจจนไม่กล้ากินลอดช่อง
ร้านอื่นอาจจะไม่เป็นแบบนี้ใช้คำว่าอาจจะนะ
อาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็เขาก็ยอมรับแล้วโอเคยอมรับผิด
จะมีการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกสุขลักษณะมากยิ่งขึ้น
ก็ให้โอกาสเขาแต่คนที่กินไปแล้วก็ไม่รู้ยังไง
อดีตคืออดีตค่ะ ปัจจุบันและอนาคตสำคัญกว่า ค่ะ นะคะ